คุณซื้อของทีมก็ลงนำนักเตะฝึกซ้อมครั้งแรก ที่ชลบุรีนะครับ
ซึ่งแน่นอนครับการเตรียมทีมครั้งนี้ก็คือไปลุยชิงแชมป์อาเซียน
กัมพูชา สิบสี่ถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์
ซาบ้าก็บอกว่าชุดนี้อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่รุ่นอายุไม่เกินสิบสี่ปี
แล้วก็มีผู้เล่นหน้าใหม่มาเสริมทีมในบางจุด
เชื่อว่าทุกคนนั้นจะเข้าใจในเรื่องวิธีการเล่นและแสดงผลงานออกมาได้ดี
จากนี้จะซ้อมวันละสองครั้งเพื่อเตรียมความพร้อมให้มากที่สุด
ส่วนสภาพความฟิตของนักเตะก็ไม่น่ามีปัญหาครับ
เพราะว่าผู้เล่นชุดนี้ก็มีเกมลงเล่นตลอดในช่วงก่อนหน้านี้
ส่วนคุณคุณานนท์จรประดิษฐ์นะครับซึ่งก็ เป็นกองหน้าจากนนทบุรีเนี่ยนะครับ
เขาก็เป็นแค่รายเดียวที่ติดทีมชาติมาโดย จากทีมสมัครเล่น
เขาก็บอกนะครับว่า ต้นสังกัดเนี่ยให้โอกาสเด็กรุ่นใหม่ได้แสดงความสามารถ
จากนี้ก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ส่วนการติดทีมชาติครั้งแรกโดยเจอกับเพื่อนร่วมทีมที่มาจากไทยลีก หนึ่งถึง
ถือว่าเป็นเรื่องที่จะได้เรียนรู้แล้วก็เอาประสบการณ์จากที่ทุกคนคอยสอนเนี่ยมาปรับปรุงต่อไป
สำหรับทีมไทยนะครับมีคิวจะอุ่นเครื่องกับเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ทีมจากไทยลีกสองวันนี้ในเวลาสี่โมงเย็น
ส่วนโปรแกรมการแข่งขันนะครับ
น้องๆอยู่ในกลุ่ม สี่ ก็จะพบกับสิงคโปร์แล้วก็เวียดนามวันที่ สิบหก และ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ทั้งสองนัดก็เตะเวลา หนึ่งทุ่มครับ